ที่มันมาจากคลัสเตอร์ทองหล่อคุณผู้ชม

คนมีชื่อเสียงมียศมีตำแหน่งก็ติดกันไปหมดแล้วครับตอนนี้
ทินเมื่อวานก็ให้ทุกช่องรับสัญญาณตอนสิบเอ็ดโมงครึ่ง

จะมาที่ไหนจากไหนอย่างไรอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่เมื่อวานที่แถลงข่าวว่ามีผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ย
ถ้านับย้อนไป๒๑มีนาคมถึง๗เมษายนเป็นช่วงที่พีคอีกช่วงหนึ่ง
รวมตอนนี้เนี่ยห้าร้อยสี่รายแต่เมื่อวานวันเดียวเนี่ยสี่ร้อยกับห้าราย
นะฮะไอ้ห้าร้อยสี่รายมันกระจายไปตั้งยี่สิบจังหวัดครับ
กรุงเทพมหานครเยอะสุด สามร้อยห้าสิบหก ราย
ชนบุรีสมุทรปราการสาแก้วสุพรรณบุรีนนทบุรีอันนี้ก็ไล่เลี่ยงไป
ก็จะมีนครปฐมปฐุมธานีประจวบเชียงใหม่ขอนแก่นชุมพรสมุทรสาคร
เลยกาญจนบุรีตากอายุทยาภูเก็ตลบบุรีและลำปาง
ซึ่งแต่ละจังหวัดนั้นก็กระจายกระจายกันไปมากน้อยก็แตกต่างกัน
แต่ว่าทั้งหมดนั้น ยี่สิบ จังหวัดจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงย่านทองหล่อ

ส่วนการระบาดระลอกใหม่หรือบางคนก็เรียกว่ารอบสามก็ว่าได้แหละ
ตอนนี้การแพร่กระจายของโรคนี้เนี่ยการแพร่กระจายของเชื้อนี้
มันลุกลามไปถึงทั้งหมดสิบเอ็ดวงการด้วยกันคุณผู้ชม
โควิดลามไป สิบเอ็ด วงการวงการคุณผู้ชมดูตามวงรอบที่เราขึ้นกราฟิกให้นะฮะ
ระดับทูตก่อนอืมทูตญี่ปุ่นผู้บริหารชาวญี่ปุ่นนะฮะ
ผู้บริหารไปอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะชนบุรีอันนี้ก็ติดไปหนึ่งวงการ
ข้าราชการผู้ว่าการรถไฟครับนายนิรุธมณีพันธ์ครับ
พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับ
เจ้าหน้าที่กรมการศาสนาครับอายการสำนักงานคดีอาญาหก
อันนี้เป็นอีกหนึ่งวงการนักการเมืองก็มีใครล่ะ
นายศักดิ์สยามชิดชอบครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เลขาหน้าห้องเขาตำรวจติดตามเขา
แล้วก็ลามไปถึงสอสอพักภูมิใจไทยก็คือนายกิติชัยเมืองสวัสดิ์
วงการตำรวจนะฮะก็มีบรชนสิบแปดนายรวมตำรวจสนทองหล่อด้วย
ที่ไปปฏิบัติหน้าที่ที่สถานบันเทิงย่านทองหล่อด้วยสตมหนึ่งนาย
สอทหนึ่งนายบกปคบหนึ่งนายสันติบาลหนึ่งนายกตรหนึ่งนายกองสื่อสารหนึ่งนายภูธรภาคหนึ่ง หนึ่งนายภูธรภาคห้า แปดนายภูธรภาคเจ็ด หนึ่งนายกองทะเบียนหนึ่งนาย
แล้วก็โรงพยาบาลตำรวจอีกหนึ่งนายโอ้โหวงการตำรวจนี่ก็เยอะนะครับลามไปเยอะนะฮะส่วนทหารบ้าง
ทหารระดับสูงพลมสองรอครับนะฮะนายทหารระดับสูงมหาดเล็กราชวรลบ
แพทย์ประจำบ้านโรงพยาบาลสิริราชนะฮะคุณหมอโรงพยาบาลศรีนครินขอนแก่น
คุณหมอของโรงพยาบาลประมาธิบดีนะฮะคุณหมอของโรงพยาบาลประมาธิบดี
จักรีนริบดินอีกนะ อันนี้กลุ่มนี้ก๊อฟน่าเป็นห่วง
แล้วก็น่าเห็นใจท่านท่านไม่ควรติดเพราะท่านติดแล้ว
เดี๋ยวคนป่วยไม่มีใครรักษา นั่นน่ะสิครับ แล้วเป็นทับหน้าไงคะ
จริงนะเมื่อวานเมื่อวานก็มีคนในวงการแพทย์
พยาบาลบุคลากรเขาบอกเขาเขาก็หวั่นใจนะเพราะคนที่ป่วยบางทีไป
ไม่ได้บอกเขาว่ามาจากกลุ่มเสี่ยงของคลัสเตอร์ทองหล่อครับ
แล้วก็ไปนอนพักฟื้นในแผนกคือห้องผู้ป่วยในปกติ
แล้วปรากฏว่าอ้าวกลับกลายเป็นโควิดสิบเก้า
แล้วคนในแผนกทั้งหมดที่ไม่ได้มีการป้องกันก่อนหน้านี้
เป็นกลุ่มเสี่ยงต้องกักตัวทั้งหมดอันนี้เป็นคนดังในวงการบันเทิงครับ
ไปอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งอันนี้ก็น่ากังวลกับเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์
ส่วนวงการบันเทิงนะฮะก็จะมีคุณบอมผู้บริหารนาดาวครับ
คุณสแตมปีโป้ดีเจเพชจ้ากัสจังแบงค์ทิติเวไทเทเนียม
นักแสดงสมทบกองถ่ายละครซึ่งก็ทำให้หลายคนต้องกักตัวกันไปในวงการบันเทิง
ส่วนพริตตี้จะมีสามคนก็มีฟ้าสายอันนี้เป็น พี อาร์ ของผับคริสตอล
มินเป็นพริตตี้มอเตอร์โชว์นะฮะแล้วก็หลินเป็นพริตตี้อยู่ที่จังหวัดชนบุรี
อันนี้ก็เป็นวงการพิตตี้ส่วนกีฬาก็มีนักแบตทีมชาติไทยคือบดินอิสระครับ
วงการลิเกก็มีลิเกชุมแสงนครสวรรค์ก็กระจายไปเล่นหลายพื้นที่
อันนี้ก็ทำให้คนรอบข้างที่ไปดูก็ต้องกักตัวเหมือนกัน
แต่ว่าก็ตอนนี้ก็กักตัวกันอยู่สิบสี่วันนะครับก็รับผิดชอบกับสังคมกันไป
ส่วนสภ.รัตนาธิเบศนะฮะต้องเรียกตำรวจประจำโรงพักหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนายไปตรวจโควิด สิบเก้า เป็นการด่วนเพราะอะไร
ไปเจอว่ารองผู้กำกับติดโควิดสิบเก้าหลังจากเดินทางไปเที่ยว
แล้วก็ไปตรวจปรากฏว่าไปเจอว่าติดโควิดวันที่เจ็ดเมษายนก็ทำให้ต้องเรียกตำรวจทั้งโรงพักไปตรวจนะฮะ
มีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อมีตำรวจสุ่มเสี่ยงทั้งหมดสามสิบเอ็ดนายกักตัวอยู่สิบสี่วัน
โดยโรงพักรัฐนาธิเบสนั้นไม่ได้ปิดทำการครับประชาชนยังเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์ได้เหมือนเดิม
ลุกลามไปมากมายหลายวงการแล้วจำนวนผู้ติดเชื้อก็มากขึ้นทุกวัน
ใช่ค่ะ น่ากังวลนะคะ
เหมือนพี่เบิร์ตถามว่าสงกรานปีนี้เลื่อนไปก่อนดีไหมหรือยังไง
ก๊อฟถามมาคุณผู้ชมก็ตอบมาแล้วเหมือนกันหลายหลากความคิดเห็นเป็นสิทธิ์ของท่านครับ
แล้วขอบคุณด้วยที่ตอบมา บางท่านบอกว่าเลื่อน บางท่านบอกไม่เอาก็คือไม่ให้เลื่อน ครับ อืม
เพราะว่าได้หยุดแล้ว บางท่านบอกว่าให้งดจัดงานทุกอย่างเลย
บางท่านบอกว่าให้จัดปกติแล้วบางท่านบอกว่า ก็ หยุดแล้วไปแล้วก็ไปดูแลตัวเองให้ดีก็แล้วกัน
นี่แหละฮะ ก็หลากหลายความคิดนะคะแล้วก็ก่อนที่พี่เบิร์ตจะเข้าข่าวต่อไป
ซึ่งเป็นเรื่องของการริ้งแล้วก็เด็กแจกริ้งต่างซึ่งพี่มีความเชี่ยวชาญ
เพราะว่าไปศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดี
คืออย่างนี้ อย่าไปพูดเรื่องไม่จริง ไอสถานที่แบบนี้ผมเคยไปแต่ผมถามคุณผู้ชมถามน้องทั้งสองท่านว่า ค่ะ เออ
อยากจะรู้จากคนเคยไปหรือไปไอ้คนที่ฟังเขามา

ไปดูภาพแบบนี้เลยว่ามันติดได้ยังไงเดี๋ยวจะอธิบายทีละท่อนทีละท่อนเลยครับ

แต่พูดว่าไงนะเมื่อกี้ อันนี้ผมต้องยอมรับว่าผมไม่เคยเห็น

แจกดริ้งใช่ไหมสมมุติว่าป่าเบิร์ต
ป่าเบิร์ตชอบน้องกลุ่มหนึ่งที่มาเต้นโชว์อยู่กลุ่มนี้
น้องกลุ่มนี้ป่าให้รางวัลมาดิ้งละห้า
ที่พี่ชูหรือว่าคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตเนี่ย

นี่ไงก็เดินมาดิ้งทีละคนแล้วก็ได้เงินไป
คิดว่าไอ้แก้วเป๊กเนี่ย
มันจะมีสักกี่แก้วกับน้องที่วนมาเป็นสิบ
ผมดูแล้วว่ามันมีไม่กี่แก้วอะพี่เบิร์ต
ที่พี่ดูตอนนี้อาจจะสักสองสามแก้วสามสี่แก้ว

ดื่มป๊อกเข้าไปรับตังค์
สวัสดีค่ะป๊าขอบคุณค่ะหยิบตังค์ไปแล้ว

วนสิครับก็น้องมากันเนี่ยวน ถ้าถ้ามีคนติดทุกคนก็ต้องสัมผัสกับแก้วนี้ไป จะเหลือไหม แล้วสัม

จะเหลือมันครับครับอ๋อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ถ้างั้น โอ้ยผมไปมาหลายปีแล้วก็ไม่ไปอีกแล้วเพราะว่าบอกตรง ไม่มีตังค์เที่ยวแบบนี้ แต่ไม่ใช่ช่วงนี้เนาะ

โอ้โหก็พี่ชูบอกว่า อย่าว่าแต่สองหมื่นเลยที่เขามีการส่งบินต่อๆกันอะ
มันต้องมีแสนหรือสองแสนก๊อฟเอ้ย
ต่อครั้งนะแล้วต้องเป็นคนระดับไหนไป
อะบอกแล้วว่าเที่ยวไม่ไหวหรอกนะฮะ

อย่ามาสนใจว่าไอ้คลิปนี้มันจะเป็นคลิปเก่าหรือคลิปใหม่
แต่ที่พี่ชูเอามาชี้ให้ดูเนี่ยคือบอกว่าแบบนี้ติดกระจาย นะฮะ อืม
แต่ถ้าพูดกันแบบยุติธรรมเนี่ยผับอื่นเขาก็ทำกันแบบนี้นะครับ
ก็เป็นแบบนี้แหละการแพร่กระจายของการระบาด

ส่วนคลิปวิดีโอแอดเวนเจอร์ที่ล่าสุด
เจสซี่วาดนะครับนะฮะ
ขู่บอกเดี๋ยวจะฟ้องคุณชูวิทย์เนี่ย
เอาคลิปเก่ามาแฉเนี่ย
คุณชูวิทย์บอกสั้นบอกว่าเขาเองไม่ได้บอกว่าคลิปมันเก่า

เพราะชาวบ้านร้านตลาดเขาอาจจะไม่เคยเห็นหรอกว่า

เที่ยวไปเถอะครับตามกำลังศรัทธากำลังทรัพย์ของท่านนะฮะ
เงินทองมันก็หมุนเวียนแต่แบบนี้ตอนนี้มันเกิดโรคระบาดอยู่
เมื่อวานมีหลายประเด็นที่นักข่าวการเมืองอย่างผมดันสนใจในข่าวนี้นะ
คือผมสงสัยว่าถ้ามีการเข้าไปคุยกันจริง
ผมไม่เอ่ยชื่อว่ามีใครบ้างเขาไปคุยกันเรื่องอะไรอะนั่นน่ะสิ
แต่คุณชูวิทย์บอกว่าเรื่องแบบนี้ถ้าคุยกันในสถานที่แบบนี้
มันจะง่ายกว่า มันจะลื่นตัดสินใจง่ายอนุมัติคล่อง
คุณชูวิทย์พูดแบบนี้นะฮะก็ขอให้เรื่องที่เรื่องที่ไปคุยกัน

คุณชุวิตเนี่ยที่เขาพูดได้เต็มปากแล้วก็เล่าได้แบบคล่องแคล่วแบบนี้นะคะ
ท่านเองก็ยอมรับว่าแหมผมเคยทำแบบนี้มาก่อน

สิ่งที่คุณชูวิทย์พูดมันไม่ใช่ข้อมูลใหม่นะก๊อฟ
คุณผู้ชมฮะมันเป็นข้อมูลที่มันเป็นแบบนี้มานานแล้ว
มันไม่ใช่เรื่องใหม่ครับแต่มันเป็นเรื่องที่ต้องเอามาพูด
ให้คนรู้ว่าไอ้แบบนี้มันเกิดขึ้นวงจรมันเป็นยังไง

แล้วคนที่ให้ข้อมูลพี่ชูนะผมเชื่อเหลือเกินว่า
หลายคนก็เป็นลูกน้องแกนั่นแหละลูกน้องเก่าแกนั่นแหละค่ะ
สมัยที่แกยังทำธุรกิจลักษณะนี้อยู่ ใช่ครับ
แกบอกว่าไอ้ไปแบบนี้ถูกกฎหมายนะ
จริงไม่ต้องมาปกปิดไปแบบนี้มันถูกกฎหมาย
ไม่ได้ไปเล่นการพนันอะไรที่ไหนยังไง
ไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่สิ่งที่คุณชูวิทย์เรียกร้อง

อย่างที่พี่เบิร์ตบอกไปว่ามันไม่ใช่เรื่องเสียหาย
ไม่ใช่เรื่องที่น่าปกปิดมันไม่ได้ผิดกฎหมาย

จะได้ช่วยกันป้องกันแล้วก็ระมัดระวังตัวเอง

แล้วระลอกนี้เนี่ยคือ

คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล

ท่านบอกว่าก่อนหน้านี้ท่านเคยเตือนมาแล้วตั้งแต่การระบาดระลอกที่หนึ่ง
ว่าอย่าให้สี่ตัวซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงมันมาเจอกัน
แล้วล่าสุดเนี่ยการระบาดระลอกที่สามท่านบอกว่าสี่ตัวเนี่ย
มันกำลังมาเจอกันสี่ความเสี่ยงมีอะไรบ้าง
คนเสี่ยงสองเวลาเสี่ยงสามสถานที่เสี่ยง
และสี่กิจกรรมเสี่ยงผับบาร์พวกนี้ลาวส์พวกนี้ สี่เสี่ยงที่มันมาเจอกันแล้ว ครับ
แล้วเวลาเสี่ยงก็คือช่วงหยุดยาวที่ใกล้จะถึงเนี่ย ช่วงสงกราน
นี่คือเวลาเสี่ยงเพราะคนเนี่ยจะกลับบ้านแล้ววันนี้เป็นวันแรกที่มีการหยุดยาว
เดี๋ยวสังเกตดูนะคะว่าจะมีคนกลับบ้านเยอะหรือเปล่า
การระบาดระลอกนี้คุณผู้ชมสิ่งที่มันเป็นปัญหาตามมาอีกประเด็นหนึ่งก็คือ
ตอนนี้ยอมรับนะคะ ผู้อำนวยการหลายโรงพยาบาลบอกว่าเตียงรักษาผู้ป่วยไม่พอแล้วค่ะ

ไม่พอแล้วก๊อฟนะคะโรงพยาบาลแถวรามคำแหงเมื่อวานนี้ประกาศเลยนะคะว่าหยุดรับก่อน
เพราะเตียงไม่พอแล้วแล้วสิ่งที่มันเป็นประเด็นเนี่ยนะคะเพราะคุณกัจจังซึ่งเป็นนักแสดงสาว
เธอก็ออกมาโพสต์ลักษณะแบบนี้แล้วค่ะบอกว่าคือไปหาหมอที่โรงพยาบาลหนึ่ง
ปรากฏว่าหมอบอกว่าเตียงเต็ม ผู้จัดการของคุณกัจจังก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์นะคะ
โดยบอกว่าคุณกัจจังเนี่ยป่วยเป็นโรคโควิดมาสองวันแล้วแต่โรงพยาบาลโทรมาแจ้งบอกว่า
ห้องเต็มจนคือตอนนี้สิ่งที่ผู้จัดการส่วนตัวของคุณกัจจังกลัวก็คือ
ว่าจะมารับคุณกัสจังแต่ห้องเต็มและไม่ติดต่อมาอีกเลยต้องทำยังไงรบกวนติดต่อกลับทีนะคะ
ต่อมาในช่วงเย็นค่ะผู้จัดการของคุณกัสจังเนี่ยก็นี่โพสต์ภาพนี้ค่ะ
คุณกัจจังนอนชูสองนิ้วบนเตียงคนไข้นะคะพร้อมข้อความบอกว่าหมดห่วงถึงมือหมอแล้วขอให้หนูหายไวนะคะ
เรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่าจะมาเป็นเพราะว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วก็คือรอบนี้ระบาดเยอะแล้วคนติดกันเยอะนะคะทำให้โรงพยาบาลแต่ละห้องเนี่ยแต่ละโรงพยาบาลเนี่ย
ต้องรับผู้ป่วยจนเต็มประสิทธิภาพที่โรงพยาบาลจะรับได้นะคะ
โดยในเพจโรงพยาบาลหลายแห่งค่ะได้มีการโพสต์ประกาศงดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นการชั่วคราว
เมื่อวานนี้ปุ้ยก็โทรไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งพี่เบิร์ตก๊อฟแถวพหลโยธินนั่นแหละค่ะ
บอกว่าคือมีนี่นี่นี่อยากจะไปตรวจ เขาบอกว่าน้ำยามันหมดแล้วคิวมันยาวมากอืม ใช่
คือคนที่ได้ตรวจไปแล้วจากที่เคยรู้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนนี้ก็ขยายเวลาการรายงานผลไปแล้ว

ค่ะ นะคะนี่โรงพยาบาลอะไรบ้างเมื่อวานนี้นะคะที่ ขึ้น บอกแบบนี้นะคะงดให้บริการตรวจโควิดด้วยวิธี อืม ฮะ
แบบนี้แบบนี้ว่าไปนะคะก็มีโรงพยาบาลรามคำแหงสมิติเวศ
เปาโล โรงพยาบาลวิภาราม โรงพยาบาลปิยเวช โรงพยาบาลพญาไทนะคะก็พญาไทนั่นแหละที่ดิฉันโทรไปนะคะ
ด้านเพจหมอแหลปแพนด้ามีการโพสต์บอกว่า
ตอนนี้หลายโรงพยาบาลไม่อยากตรวจโควิดสิบเก้าเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะถ้าเจอผลบวกโรงพยาบาลนั้นต้องรับการรักษา
ห้ามปฏิเสธทำให้หลายโรงพยาบาลตอนนี้เตียงเต็มหมดแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องงดตรวจไปโดยปริยายค่ะ
ด้านสาธารณสุขได้มีการเตรียมแผนสำรองไว้นะคะ
ถ้าเตียงไม่พอจะขอขยายเตียงในแต่ละโรงพยาบาล

ก็จะเปิดมาตรการใช้สถานที่กักตัวโดยใช้โรงแรมต่างๆเข้ามาสู่ระบบ
และให้โรงพยาบาลมาประกบในเคสที่เป็นผู้ป่วยไม่หนักมาก
ขอให้จังหวัดเตรียมความพร้อมโรงพยาบาลสนามไว้นะคะ
แล้วก็เชื่อเถอะค่ะว่า ตอนนี้จะมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น
เตียงแต่ละโรงพยาบาลไม่พอแน่นะคะ
แล้วที่สำคัญคุณหมอประสิทธิ์เมื่อวานท่านพูดน่าสนใจค่ะคุณผู้ชม
จากสี่ปัจจัยเสี่ยงที่ฉันบอกไปแล้วนะคะ
ปัจจัยที่ห้าที่มันเพิ่มออกมาคือการกลายพันธุ์ของเชื้อ
สายพันธุ์อังกฤษสายพันธุ์สหราชอาณาจักร
แม้ว่าสายพันธุ์นี้ความรุนแรงมันไม่ได้รุนแรงกว่าสายพันธุ์อูฮั่น
แต่การระบาดและปริมาณเชื้อมันเยอะกว่าแปลว่าอะไร
แปลว่าเวลาใครเป็นสักคนหนึ่งเนี่ย โอกาสในการแพร่เชื้อมันเยอะกว่า

แล้วโอกาสในการแพร่ความเร็ว หนึ่งจุดเจ็ด เท่าของอู่ฮั่น

แต่สิ่งที่คุณหมอกังวลคืออีกสองสายพันธุ์
สายพันธุ์แอฟริกาใต้กับสายพันธุ์บราซิล
เชื้อมันจะรุนแรงกว่าแล้วก็แพร่ระบาดรวดเร็วกว่า
ตอนแรกว่าจะไม่เล่าเรื่องสายพันธุ์แอฟริกัน
กลัวคุณผู้ชมตื่นตนกพอน้องปุ้ยพูดแล้วก็โอเคให้เตรียมกันไว้
แต่ว่าคืออย่างนี้ฮะเอาเรื่องวัคซีน
เรื่องวัคซีนอธิบายให้ฟังเข้าใจหน่อย
คือหลายคนสงสัยว่าทำไมทำไมทำไมเอกชนไทยไม่เอาวัคซีนเข้ามา

เป็นการใช้แบบฉุกเฉินปั๊บเนี่ย
เขาเนี่ยจะส่งจะขายให้เฉพาะรัฐบาลของประเทศนั้นเท่านั้น

เพราะว่าในหลักการตอนนี้
มันไม่สามารถทำในเชิงพาณิชย์ได้เองนะฮะ

คือจริงเนี่ยมันมีหลายเหตุผล
แต่อันนี้คือเหตุผลหลักที่ผมเอามาเล่าเรียงให้คุณผู้ชมฟัง
ไปเรื่องของเตียงเตียงภาคสนามโรงพยาบาลสนามนิดนึง
ตอนนี้เขามองไปถึงขั้นไหนแล้วฮะ
อันนั้นคือคนกลับมาแล้วก็พักใช่ไหม
คือถ้าโรงพยาบาลไม่พอจริงฉันจะไปเหมาโรงแรม
ทั้งโรงแรมและทำเป็นโรงพยาบาลสนาม
โฮเทลใช่ไหมคะ ทำเลยครับ เออ hotel ขออภัยนั่นแหละฮะ
ก็ต้องดูกันไปนะคะแต่ว่าสิ่งที่ตอนนี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่าวัคซีนน่าจะเป็นที่พึ่ง
แล้วก็จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นเนี่ย

เพราะว่าบ้านเราต้องยอมรับว่าน้อยมาก

ของเราเมื่อวานมีข้อมูลน่าสนใจออกมา
ระบบสาธารณสุขบอกว่า ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีการรับวัคซีนไปแล้ว
แปลว่าอะไรแปลว่าน้อยมากนะคะ ว่าไม่ต้อง ยี่สิบห้า
ภูมิคุ้มกันหมู่แสดงว่ามันแทบจะไม่มีเลยอะใช่
พอแล้วรีบคิดรีบทำวัคซีนรีบเอาเข้ามานะฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยวงการบันเทิงเองเนี่ย
ดาราคนมีชื่อเสียงติดไปตอนนี้ที่ยืนยันแล้วเนี่ยแปด
อย่างกัจจังเองก็โพสต์ว่าเพิ่งได้โรงพยาบาลใช่ไหม
อีกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยล่าสุดเพิ่มมามีโอเล่
ก็โพสต์ใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลราชพร้าวว่าตัวเองติดโควิด
สิบเก้า เป็นการติดเชื้อหลังจากไปเล่นคอนเสิร์ตในงานเลี้ยงโรงแรมย่านสาทรวันที่ สอง เมษายน
ซึ่งในงานนั้นมีคนติดสองคนเขาก็ติดพ่วงมา
ตอนนี้รวมแล้วศิลปินดาราติดทั้งหมดแปดคน
เดี๋ยวกราฟิกขึ้นมาว่ามีใครบ้าง
ตอนแรกเลยเนี่ยสแตมอภิวัตปีโป้นะฮะ
กัสจังก็มาดีเจเพชจ้าเวย์ไทเทเนียมนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็ติดเชื้อจากการที่ไปทำงานก็คือไปร่วมแสดงคอนเสิร์ตงานต่าง

คุณเวย์ไทเทเนียมเองเนี่ยตามไทม์ไลน์ก็มีการเชื่อมโยงกับคลัสเตอร์
เอมโบโรทองหล่อนะฮะแล้วก็มีแบงค์ทิติเองก็ติดมา
ไม่รู้ติดจากผู้บริหารนาดาวหรือเปล่าแล้วก็เขาก็ไปเกณฑหารที่ขอนแก่นด้วย
ไม่รู้ว่าการเกณฑ์ทหารขอนแก่นนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป
ส่วนสองรายล่าสุดก็คือโอเล่มือกีต้าวงอีทีซีแล้วก็ไฮโซปาล์ม
ซึ่งไฮโซปามก็เป็นอดีตแฟนของคุณเมพิชชนาธิ์

แต่คุณเมย์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับนะฮะ
ส่วนที่ต้องกักตัวตอนนี้ก็มีโอยกใหญ่ใหญ่โตครับ
กลุ่มศิลปินนักร้องคุณโอ๊ตปราโมดดาเอ็นโดฟินวีวิโอเล็ตนะ
เพราะว่าไปร้องเพลงในงานที่มีคนติดนะครับ
กลุ่มใกล้ชิดกับคุณเวย์ก็ต้องกักตัวสามคน
คุณขันเงินคุณเดแล้วก็นานารายบีนา
ศิลปินนาดาวเองต้องกักตัวหลายคนเหมือนกันแทบจะทั้งค่ายนะฮะ
แล้วก็กลุ่มเสี่ยงจากกองละครเพราะว่ามีอะไรมี
คนที่ไปเป็นตัวละครสมทบติดโควิด
แล้วคนในกองก็ต้องกักตัวคุณลูกเกดคุณตุ๊กเดือนเต็ม
ทีมซอนย่าทั้งหมดต้องกักตัวสิบสี่วัน
แล้วก็อีกหลายคนที่ใกล้ชิดกับเพื่อนศิลปินก็จะมีอะไร
ก็คนที่ไปทำกิจกรรมคนที่เป็นผู้จัดการ
คนที่ทำงานในกองตอนนี้สี่สิบกว่าคนก็ต้องกักตัวกันไป
ตอนนี้นะมันก็กระจายอย่างที่ผมบอกว่า สิบเอ็ด วงการแล้ว
แล้วคนใกล้ชิดกับคนเสี่ยงก็ต้องกักตัวไปตามกันนะครับ
แล้วเมื่อกี้ที่ปุ้ยพูดถึงสายพันธุ์อังกฤษนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็มีหลายคนถามว่าเอ้าแล้วมันมาจากไหน
พันธ์อังกฤษก็คนต่างชาติที่จะเข้ามาในประเทศไทย
ยงก็อธิบายแบบนี้แหละครับแต่หมอยงตั้งข้อสังเกตว่า
ไอ้เชื้อสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยขณะนี้เนี่ยมันระบาดหนักอยู่ที่ประเทศกัมพูชา
แต่ไม่ใช่อย่าไปโทษแรงงานกัมพูชาเขาอย่างเดียว
หมอยงบอกว่าไอ้ที่แอบเข้าแอบออกเนี่ยนอกจากแรงงานกัมพูชาแล้วเนี่ย
คนไทยที่แอบเข้าแอบออกมันก็มีครับคุณผู้ชมครับ
นี่แหละครับหมอยงบอกว่าสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยตอนนี้ระบาดในกัมพูชา
ตั้งแต่ยี่สิบกุมภาพันธ์มาแล้วแล้วก็ยังแรงอยู่นะครับ
น่าจะเป็นสาเหตุในการมาระบาดในประเทศไทยครั้งนี้
นั่นคือข้อสังเกตของคุณหมอยงผู้วรวรรณ
หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
มาถึงคุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.
ถ้าคนนี้มาแสดงว่าสถานการณ์แย่แล้วครับ
ไม่ใช่พี่หมอเบิร์ตแถลงไม่ดีนะฮะแต่ถ้าหมอทวีสินมา
สถานการณ์ไม่ดีครับคือหมอทวีสินมาชี้บอกว่า
พันธุ์อังกฤษเป็นสายพันธุ์ที่มันแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็ว
อาจจะต้องใช้เวลามากขึ้นกว่าเดิม นะฮะ
ที่เคยใช้สิบวันอาจจะต้องใช้สิบสี่วันในการดูแลรักษาอย่างเต็มที่
แล้วก็เคยมีกรณีไงเมื่อวานเราเพิ่งคุยกันสามคนเราคุยกันบอกว่า
ไอ้ตรวจเชื้อเนี่ยบางทีจะได้ออกอยู่แล้วจะครบสิบสี่อยู่แล้ว
ปรากฏว่าสิบสามปั๊บเพิ่งตรวจเจอ นี่แหละฮะที่น่าเป็นห่วงนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่มีอีกความเห็นหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนที่น่าสนใจ
นายอนันต์จงแก้ววัฒนาผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์
และการจัดการไบโอเทคระบุแบบนี้คุณผู้ชมฟังให้ดีนะ
เขาบอกว่า ภูมิคุ้มกันเนี่ยนะฮะการฉีดวัคซีนซีโนแวค
อาจจะต้องคิดใหม่อ้าวคิดใหม่ยังไงเดินหน้าไปเยอะแล้ว
ท่านบอกว่าภูมิคุ้มกันของซีโนแวคมีประสิทธิภาพไม่ดีต่อสายพันธุ์นี้
หมายถึงสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยนะฮะถ้าเป็นไปได้ท่านบอกว่า
ควรจะฉีดแอสตราเซเนกา ผมไม่รู้ว่าท่านผอวันนี้จะมีปฏิกิริยายังไงตอบกลับ
จากคุณอนุทินชาญวีรกูลหรือเปล่านะท่านออกมาพูดแบบนี้เราต้องจับตามองฮะ
ผมมาตั้งข้อสังเกตเองนะพี่เบิร์ดปุ้ยว่าไอ้สายพันธุ์อังกฤษเนี่ย
ที่บอกว่าจากเขมรใช่ไหมฮะน้องเด็กเอ็นเขาไปรับงานฝั่งนั้นมาหรือเปล่า

ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง